ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

โอ้ยดีใจ

เป้าที่ตั้งใจไว้ค่ะ

ปัดรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ค่ะ

จะเอาเงินแปดหมื่นไปทำอะไรบ้างพี่ปัด

หมื่นกว่านี้ทำอะไรได้บ้างในความหวังของเรา
ก็จะเคลียร์เรื่องโรงเรียนให้หลานก่อน

แล้วก็อะไรที่คุณยาย

คุณยายแปดหมื่นได้แล้วคุณยายดีใจไหม
ดีใจมากที่สุดในโลกเลย

เอาไว้เด็กน้อยคนนี้เรียนหนังสือดีกว่า
ฉันจะกินเบี้ยยังชีพแล้ว

เอาละครับตอนนี้ได้ตามเป้าไปแล้ว แปดหมื่น บาทนะครับ
แต่ว่าการแข่งขันของเรายังไม่จบ
ตราบใดที่ผู้แข่งขันของเรายังไม่ร้องผิดและยังไม่บอกว่าหยุด
ก็จะต้องไปเรื่อยนะครับ

เพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ค่ะพี่ปัด
เกินความคาดหมายของพี่ปัดไปค่ะ นะคะ
เพลงนี้ค่ะหนึ่งแสนบาท

แววหวานสถานฟ้า

ชอบเอาท่อนท่อนแรกมาไว้ท่อนสุดท้าย

ตอนนี้มีแปดหมื่นแน่ตามเป้าแล้วที่อยากได้
แต่มันนอกเหนือไปจากนั้นคือการแข่งขันมันยังไม่จบฟังอินโทรไปแล้ว
ถ้าคุณปัดคิดว่าแม่มันก็น่าเสี่ยงอยู่

เพราะฉะนั้นต้องทบทวนให้ดีค่ะ
ตอนนี้ถึงเป้าแล้ว
ถ้าไม่มั่นใจจริง

เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงที่ต้องตัดสินใจกันยากอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่านี่ก็คือเพลงที่หกนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาท

คุณปัดครับ ตกลงว่าคุณปัดจะสู้หรือจะหยุดครับ

ยังเหลืออีกหนึ่งแผ่น

มา

คือแผ่นที่สามและแผ่นที่ห้านะครับ
นอกนั้นเลือกได้หมดเลยนะครับ

ถูก

ค่ะ สองนะครับ
ดูกันนะครับแผ่นที่สองนะครับ

ทำบุญกันเยอะสวดมนต์ไว้พระกันด้วย
ครับ อ๋อ

ดาวเรืองดาวโรยพอร้องจบปุ๊บ

เอาละครับมาเป็นกำลังใจให้กับคุณปัดนะครับ
ตอนนี้ มาถึงเพลงที่หกแล้วนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก
เพลงมาครับ

หากพ่อให้น้อง

พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ
อานิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องข้าใหญ่ขึ้นมา
นามดาวเรืองหรือนางแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา
นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออเออเงยเรียกอีหมา ดาว
รัก ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต